คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ต้องปรบมือรัวๆดังๆหนักๆเลยนะคะสำหรับสาวสวยคนนี้ที่สวยตั้งแต่ภายนอกแล้วก็ภายในออกมาเลย
สาวใหม่ดาวิกานั่นเองคุณผู้ชมที่เราต้องปรบมือรัวแบบนี้เพราะว่าความใจบุญใจกุศลของเธอนะคะคือหน้าสวยอย่างเดียวไม่พอจริงๆคือสวยแบบสวยมากโอ้โห
ส่วนตัวว่าอยากจะบริจาคผมมานานแล้วค่ะทำได้ทำแล้วตอนนี้วันนี้ดีใจสุดๆเลยซึ่งผมของเธอ
เพื่อบริจาคให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่สูญเสียเส้นผมจากการรักษาโรคนะคะ
แฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาบุญกันเพียบเลยค่ะ
มีภาพให้ดูด้วยว่าหลังจากหั่นผมเหลือประบาแล้ว
ความสวยของเธอยังเป๊ะปังเหมือนเดิมขนาดไหนค่ะ
เพราะว่าจริงคนเรามันก็สวยจากภายในอยู่แล้วไง
นี่อาจจะเป็นผลบุญที่ทำให้เธอเกิดมาสวยขนาดนี้ก็ได้นะ
ถูกต้องนะคะแต่จริงไม่ใช่แค่ใหม่ดาวิกานะหลายคน

แต่ว่าขอให้เลี้ยงไว้ถึงยาวถึงหัวเข่าแล้วเดี๋ยวจะตัดให้ทีเดียวไปเลย